แต่ช่วงนี้ออกจากตลาดแล้วไปหาของกินกันต่อเลยแล้วกัน
จะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือรสแร่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
เขาว่ากันว่าร้านนี้อร่อยเลิศ

โอ้โหดูสิเด็ดแค่ไหนไม่รู้แต่คุณดูนะ
ลูกค้ากินไม่หยุดเลยทีเดียว
ดูก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะคุณดูนะคะ
แม่ค้าเขาตักให้มาแบบเน้นเน้นเนื้อเนื้อทั้งผักทั้งเส้นจัดเต็มพูนชาม
วันนี้เราพามาลิ้มลองกันที่นี่เลย
ร้านมาคูซ่า

เดี๋ยวคุณทำไมต้องพูดไม่ชัดอะไรอย่างนั้นนะ

เขาเขียนว่ามาคูซ่า

เข้ามาในรูปแบบรถเร่ขายแบบนี้แหละค่ะ
จอดอยู่ในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูน้ำตกอะไรต่าง

ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
ที่มีรสชาติเข้มข้นกลม
กล่อมใครได้ลิ้มลองโอ้โหติดอกติดใจกลับไปทุกราย
ปักหมุดรอเลยนะคะเข้ามาจอดขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
คือคุณผู้ชมเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณสุนทรี
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมากว่าสิบปีแล้วนะ

แต่ก่อนร้านตั้งอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันตราดาว
อยู่กระบินบุรีริมถนนสายสามศูนย์สี่
แต่พอเจอโควิดลูกค้าหดหมดเลย

เขาก็เลยคิดว่าเขาต้องหาวิธีการขายแบบใหม่แล้ว

ก็เลยตัดสินใจขับรถเร่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือไงฮะ
ความอร่อยให้กับลูกค้าถึงที่กันไปเลย

มันได้รับการตอบรับดีมากขายดีขึ้น
เพราะเข้าถึงลูกค้าได้ทุกที่ที่เขาไป

ใช่ค่ะแล้วก็ให้เยอะแบบนี้ราคาเขาไม่แพงนะ

เอาเป็นว่าใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยของร้านนี้ตามไปกันได้นะคะ
เขาจะขับรถเลขขายตามสถานีสถานที่ที่ฉีดวัคซีนด้วย
แล้วก็เข้าไปตามปั๊มน้ำมันในเขตอำเภอกบินบุรีด้วย
ขายทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
หรือใครกลัวไปแล้วไม่เจอเขาอยู่ตรงไหนยังไง
โทรไปสอบถามก่อนได้เลยเราทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างนี้แปะเอาไว้ให้แล้วไม่อยากให้
ความอร่อยเลยจริงมันก็เป็นวิธีการปรับตัวอีกหนึ่งรูปแบบของพ่อค้าแม่ค้าในยุคโควิดซึ่งเราเห็นกันเยอะมาก
แต่ก่อนเคยตั้งร้านขายพอในยุคโควิดต้องมาเร่ขับรถหาลูกค้าถึงที่
เพราะลูกค้าเนี่ยแทนที่เขาจะมาหาเราเราต้องไปหาเขา
นี่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านโบราณจริงยังไงรู้ไหม
เขาจะโรยพริกไทยเวลาเสิร์ฟด้วย
หอม นี่